เพราะว่าเขาถกเถียงกันมามากเลย

นี่คุณดูนะสวแก๊งนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยจังหวะสเต็ปเขาพร้อมเพรียงกันมาก

อันนี้สวยสมวัยแล้วก็เป็นผู้สูงวัยที่สวยด้วยนะคะ จัดไป
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหล่าสวสูงวัยที่เราพูดถึง
ลีลาการเต้นของคุณย่าคุณยายเขาไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ดูความน่ารักของแก๊งนี้เขาเขาเต้นกันเป็นแก๊งแล้วเขาไปเต้นแบบเป็นท่าเดียวกัน
เหมือนผ่านการฝึกซ้อมด้วยกันมาเป็นอย่างดีนะ

มาจากประสบการณ์ที่สั่งสมและบ่มเพาะมานานนะคะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะเป็นแค่เศษเท่านั้นเอง

ผมชอบจังหวะลีลาสะบัดมันเป๊ะ
คือมันแข็งนี่มันมีความแบบกระตุกแบบปั้ง
เออล็อกด้วยนะจ๊ะ
แม่มีบางคอมเมนต์นะเขาบอกน่ารักมากเลย

แต่ว่าใจเราไม่แก่ความหนุ่มสาวก็จะอยู่กับเราแบบนี้ตลอดไปนะคะคุณ
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งเพลงไปดูซิว่าเหล่าคุณย่าคุณยาย
เขาเต้นเพลงอะไรกันน่ารักมากจ้า
ยังไงนะยังไงนะ